คุณผู้ชมคะถ้าสมมุติคุณผู้ชมเป็นคนมีชื่อเสียง
วิกิพีเดียที่จะบอกว่าคุณผู้ชมเป็นใคร

ใช่แต่ปรากฏว่าโดมนะคะถึงกระทนไม่ไหวค่ะ
เพราะว่ารูปในวิกิพีเดียเป็นรูปแต่งหญิงค่ะ
แล้วเป็นรูปแบบว่าทรมานจิตใจมาก

คุณผู้ชม แคปออกมา

ขอร้องเถอะครับช่วยเปลี่ยนรูปผมได้ไหม

พอดีว่าเป็นความทุกข์ที่เราขออนุญาตขำ

ซึ่งเมื่อวานนี้น้องโดมก็เสร็จสิ้นจากละครเวทีนะคะแฟนจ๋า

ยังไม่เปลี่ยนก็เลยส่งคลิปมานะคะ

มันเหมือนคุณป้ามารุโกะอะไรสักอย่างอะ
วิกิพีเดีย

คือเคสนี้นึกถึงอะไรรู้ไหมพี่แจ๊คนึกถึง

เนี่ยแบบนี้เลยโดม

และยิ่งด้วยความว่าคนยิ่งถามอยู่โดม
ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่แล้วพอรูปวิกิเสิร์ชมาเป็นอย่างนี้อีก ค่ะนางนางก็มี

คุณผู้ชมก็เปลี่ยนให้นางหน่อยละกันนะคะ